คุณเบิร์ตนะคะแฟนหนุ่มของคุณแตงโมนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่คิดถึงแฟนสาวอยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วก็เชื่อว่าแฟนสาวนั้นอยู่ใกล้นะไม่ได้จากไปไหนไกลเลย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยละกัน
ที่น่าจะทำเอาชาวเน็ตนั้นขนลุกอยู่เหมือนกัน

พร้อมข้อความบอกว่ามาด้วยกันใช่ไหม
แล้วก็ใส่อีโมจิรูปหัวใจสีขาวค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าหมายเลขสิบสามที่เบิร์ตเขาโพสต์นั้น
เป็นเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณแตงโมทั้งนั้นเลย
เพราะว่า๑๓เป็นทั้งเลขวันเกิดของแตงโม
รวมถึงเป็นเลขทะเบียนรถด้วยนะคะ

งานนี้ค่ะเลยทำเอาหลายคน
เชื่อว่าเบิร์ตนั้นอาจจะสัมผัสอะไรบางอย่างได้หรือเปล่า
แตงโมนั้นอยู่ใกล้ตัวเองตลอดเวลาค่ะ
แม้ว่าเธอนั้นจะไปสู่อ้อมกอดพระเจ้าแล้วก็ตาม ค่ะ
และล่าสุดค่ะไอจีสตอรี่ของเบิร์ตค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพผู้ชายเดินเล่นนะคะริมทะเลค่ะ

มันดูแล้วมันทำแบบให้เบิร์ตแบบรู้สึกอบอุ่นหัวใจ

คุณนึกภาพนะถ้าแตงโมยังอยู่นะ

คือก่อนที่แตงโมเสียเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย

ทางด้านภาพถ่ายของหนุ่มเบิร์ตที่ทะเลเนี่ย
ก็ได้โพสต์คลิปภาพขณะที่คุณเบิร์ตนะ

เป็นกำลังใจให้ครับพี่

อยากจะให้ความเป็นส่วนตัวคุณเบิร์ตจังเลยครับ

นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีแล้วกัน
จะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นโพสต์ภาพสาวแตงโมบ้าง
ภาพตัวเองบ้างคู่กับสาวแตงโมนะคะ
ถ่ายให้โอ้น่ารักทางด้านพี่พีชเองค่ะ

ซึ่งพี่พีชเนี่ยก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยรู้จักแล้วก็สนิทกับเบิร์ตมาตั้งนานแล้ว
แต่เพิ่งมารู้ว่าเอ้าเป็นแฟนแตงโมเหรอเมื่อเร็วนี้นั่นแหละ
ส่วนตัวค่ะเบิร์ตเป็นคนน่ารักมีน้ำใจเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
หลังจากนี้หากมีอะไรที่จะช่วยเบิร์ตได้
พี่พีชบอกเลยพี่เนี่ยพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่

ส่วนตัวแล้วผมก็ รู้จักกับเบิร์ตนะฮะ
รู้จักน่าจะคุ้นกว่าโมอีกนะ
ก็เขาเป็นคนน่ารักมากนะครับ
แล้วก็โอกาสนี้ก็ส่งกำลังใจให้เบิร์ตเข้มแข็งไว้ครับเบิร์ต
ก็จะเป็นรูปที่ถ้าทุกคนเห็นที่มันเป็นรูปวาเลนไทยของเขา

เขาก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เจอ

คือตอนแรกพี่บอกว่าเห็นเบิร์ตคนแรกก่อน

ก็เพิ่งรู้วันนั้นแหละว่าเป็นแฟนกัน

เหมือนจะตั้งกล้องไม่มีที่อะไรอย่างนี้

พีชก็ไม่คิดว่ามันเป็นภาพเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน
แล้วก็เป็นภาพที่แบบความประทับใจที่แบบ
คือเบิร์ตคิดถึงพี่พีชตลอดเลยยังแท็กมาหาเลยอะ

ยังไงความทรงจำก็จะอยู่กับเราตลอดไปนั่นแหละนะคุณผู้ชม